ประกวดมิสเตอร์สตาร์คุณผู้ชม ทีนี้กติกาคือต้องแนะนำตัวเองยังไงให้โลกจำ อะฮะ ครับ

พรมิสเตอร์สตาร์กาฬสินธุ์นะ ณัฐพัฒน์สุวรรณศักดิ์ มิสเตอร์สตาร์พ่อไม่สอนใคร

ค่ะเออน่าจะพรุ่งนี้

อะไรนะน้าไม่สอนอาไม่สอน

แม่ แม่ฮ่องสอน

เราก็ฟังอยู่ตั้งนานนะอุตอะไร

ปุ้ยไม่จำแต่โลกจำ นั่น

ควันหลงมิสเตอร์สตาร์ไทยแลนด์
รักดีเอามาฝากเช้านี้ให้ยิ้มได้
นอกจากประกวดผู้หญิงเขามีครีเอทแล้วนะ
ผู้ชายเอาบ้าง เออ ค่ะ